หลังจากที่ได้สร้างขึ้นมาถึง สี่สิบ ปี วันนี้เป็นครั้งแรกนะครับ
วัดพระธรรมกายเปิดอุโบสถให้สื่อมวลชนเข้าไปสำรวจ
รวมไปถึงห้องแห่งความลับ
ซึ่งก็เป็นห้องใต้ถุนโบสถ์เพื่อยืนยันนะครับว่า
ไม่มีอาวุธหรือว่าสิ่งผิดกฎหมายอย่างที่ถูกกล่าวหา
ขณะที่คณะศิษยานุสิตก็ย้ำนะครับว่า
พระธรรมชโยบริสุทธิ์ไม่ได้นำเงินบริจาคมาใช้ส่วนตัวตามที่ถูกกล่าวอ้าง
ไปติดตามดูห้องแห่งความลับของวัดพระธรรมกายได้
จากคุณพลอยสจีฤทธิสินครับ
ช่องลมเล็กบริเวณใต้ถุนอุโบสถวัดพระธรรมกาย
ที่มีความสูงประมาณ สอง เมตร เข้าไปได้ครั้งละไม่เกิน สามสิบ คน
ได้ถูกเปิดให้บรรดาสื่อมวลชนเข้าไปด้านในเป็นครั้งแรก
ตั้งแต่อุโบสถหลังนี้ถูกสร้างขึ้นเมื่อปี สองพัน

แต่ต้องผ่านช่องเล็กที่สามารถผ่านได้ทีละคน

ด้านในเป็นพื้นที่ค่อนข้างที่จะคับแคบ
มีเพียงเครื่องอัฐบริขารของพระพิสุสงฆ์
รวมถึงอุปกรณ์สิ่งของที่ใช้สำหรับก่อสร้างต่อเติมพระอุโบสถ
เช่นกระเบื้องหรือหน้าต่างเท่านั้น
จากการสังเกตของทีมข่าวพบว่า
ข้าวของเครื่องใช้ต่างๆถูกจัดวางอย่างเป็นระเบียบ
และน่าจะมีการเปิดใช้งานอยู่บ่อยครั้ง
ซึ่งการเดินทางเข้าสู่ห้องแห่งความลับ
ภายใต้อุโบสถวัดพระธรรมกายแห่งนี้

ซึ่งนับตั้งแต่วันที่ สิบหก มิถุนายนที่ผ่านมา
ได้มีการปิดกั้นและรักษาความปลอดภัย
เนื่องจากเป็นบริเวณที่ตั้งของวิหารและอาคารที่สำคัญของวัด
รวมถึงอาจจะเป็นที่พักรักษาตัวของพระธรรมชโย
การนำสื่อมวลชนเข้าชมอุโบสถวัดพระธรรมกาย
สถาปัตยกรรมที่สร้างขึ้นเมื่อ สี่สิบเอ็ด ปีในครั้งนี้
ก็เพื่อเป็นการพิสูจน์ข้อกล่าวหาว่า
มีสิ่งผิดกฎหมายหรืออุปกรณ์ต่าง
นำไปสู่ความรุนแรงซุกซ่อนอยู่ภายในห้องแห่งความลับนี้หรือไม่
ซึ่งนายองค์อาจธรรมนิธาโคศกคณะศิษยานุศิษย์วัดพระธรรมกายกล่าวว่า
อุโบสถดังกล่าวใช้ในการจัดงานบวชเป็นประจำและใช้ปฏิบัติธรรม
ส่วนใต้ถุนเป็นการใช้ประโยชน์ของพื้นที่สำหรับเก็บอุปกรณ์เท่านั้น
ยืนยันว่าไม่มีอาวุธหรือสิ่งผิดกฎหมายใดๆซ่อนอยู่
เพียงแต่ว่าวันนี้ที่เปิดโอกาสให้ท่านได้มีโอกาสไปเยี่ยมไปดู
จะได้รู้ว่าเนี่ยแหละครับที่ลับที่สุดแล้วของวัดพระธรรมกาย
สุดท้ายอาวุธที่จะไปต่อสู้ทางโลกไม่มีหรอกครับ
มีแต่อาวุธทางธรรม อาวุธปราบกิเลสทั้งนั้นนะครับ
อัฐบริขารบาตรไตรจีวร อุปกรณ์ในการบวช
ให้กับชายแมนได้มีโอกาสที่จะสู้กับกิเลส
ด้วยการยกฐานะจากคารวาสขึ้นเป็นพระภิกษุในพระพุทธศาสนาที่สถานที่ตรงนี้
ดังนั้นท่านที่พยายามมโนไปเรื่อยๆเนี่ยนะครับ เปลี่ยนจากสภาวะจิตที่มโนไปเรื่อยๆ
ไม่มีอาวุธหรือสิ่งผิดกฎหมายอยู่ในนี้ครับ
นอกจากนี้โฆษกคณะศิษยานุสิตยังได้ย้ำว่า
พระธรรมชโยไม่ได้กระทำความผิดตามที่ถูกกล่าวหา
เพราะที่ผ่านมาพระธรรมชโยรับเงินบริจาคจากลูกศิษย์

โดยสามารถตรวจสอบเส้นทางการเงินได้
และไม่เคยถ่ายเงินคืนให้กับนายสุประชัยศรีสุภาอักษร
อดีตประธานสหกรณ์เครดิตยูเนียนคลองจันทร์

ส่วนอาการอาภาษณ์ของพระธรรมชโย

โดยเป็นคณะแพทย์ชุดเดิมในการรักษา
และจะมีการแถลงอาการหรือไม่นั้น
จะต้องรอการพิจารณาอีกครั้ง
พลอยสจิริฐิสินข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน